ที่ระยองคุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยนะฮะระวังโรคลมแดดหรือว่า
ค่อยจิบค่อยจิบเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวหรือว่า
นะครับไม่ได้ดื่มน้ำหรือเปล่าขี่มอเตอร์ไซค์กลางแดดร้อนจัดแล้วครับ
แล้วแล้ววูบวูบแล้วแล้วเป็นแบบนี้ฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับวูบวูบแล้วพุ่งเข้าหารถกระบะเขาครับ
ข้ามเลนไปชนประสานงา เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวซอย
ห้างแก้วตะบนมาบยางพรอำเภอปลวกแดงครับ

อาการสาหัสแล้วกระดูกขาแตกละเอียดเลยนะ
โอ้โหนอนเลือดเต็มเลยเนี่ยครับ

ชาวบ้านต้องเอาร่มเนี่ยมากางให้เพราะแดดมันร้อนจริงๆ
คุณผู้ชมคิดดูคือเจ็บอะ
แต่สาหัสขยับตัวไม่ได้แล้วพื้นถนนมันจะร้อนขนาดไหน
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจแล้วก็ส่งตัวขึ้นรถฉุกเฉินนะครับ
แต่คุณผู้ชมระหว่างทางที่นำส่งโรงพยาบาลนะครับ

ว่าผู้ตายน่าจะเกิดอาการฮีสโตรก
หรือลมแดดนี่แหละโอ้โหนี่ชนอย่างจังเลยดูดูโอ้โห

ขี่มอเตอร์ไซค์ท่ามกลางแดดร้อนครับแล้ววูบ
รถเสียหลักไปประสานงากับรถกระบะฝั่งตรงข้าม

ถ้าอุณหภูมิร้อนจัดแบบนี้มันเสี่ยงจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน

ไม่ใช่โอ๊ยฉันออกกำลังกายทุกวันฉันออกกำลังกายตลอด
คือร้อนจัดอุณหภูมิในร่างกายมันจะสูงขึ้นครับ
พอสูงเกินปกติ จะส่งผลต่อสมองและไตและกล้ามเนื้อและ
อาจจะทำให้หน้ามืดหัวใจเต้นเร็วนะครับตึกตึกตึกตึกตึกตึกเลย
ก็ปีนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะคะ
เพราะว่าอุณหภูมิในหน้าร้อนเนี่ยจะสูงกว่าปีที่ผ่านๆ มาอีกหนึ่งองศาด้วยคุณผู้ชม โอ้ฮะ